ก็พูดถึงฉายาของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล ไปดูกันหน่อย

นายกจับสลาก นายกจับสลาก
ที่มาก็อย่างที่เราทราบกันนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์ในรอบปีเนี่ย
มันต้องปิดฟุตบอลภายในประเทศ

ดังนั้นทุกอย่างที่ยังติดค้างอยู่ก็คือ
ฟุตบอลลีกเนี่ยก็คือยึดตามตารางคะแนนล่าสุด

หลังจากที่มีมติสั่งหยุดการแข่งขัน
ก็มีเสียงวิภาควิจารณ์นะครับจากคนทั่ววงการรวมถึงสื่อมวลชนด้วย
เอาล่ะมาดูฉายาคนนี้กันบ้างนะครับ
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
ประมาณว่าเป็นกุญสือที่ยังต้องรออยู่ในลิสต์ลายชื่อ
ว่าจะได้คุมทีมชาติไทยต่อไปหรือไม่
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยได้ผลงานนะครับที่มันเหนือทุกชาติอยู่แล้วในอาเซียนนะครับ
แต่สุดท้ายสัญญาที่จะหมดในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย
จะต้องไปพูดคุยในช่วงเดือนมกราคมซึ่งใกล้ใกล้กำหนดแล้ว ทำให้พี่ซิโก้ก็รอนะครับ เหมือนกับต้องรอแบบใจจดใจจ่อถึงได้ฉายานี้ไป ครับ ก็ต้องรอดูในปีหน้าซึ่งก็อีกไม่กี่วัน
ผ่านพ้นสุดสัปดาห์นี้ก็ปีหน้าแล้วเดี๋ยวดูความชัดเจนนะครับว่าซิโก้นั้นจะได้คุมทีมชาติ
ไทยต่อไปหรือไม่ ไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะน้องพิชชี่ อันนี้อันนี้เมื่อกี้ซิโก้เหรอครับ

ผู้ประกาศข่าว สาวสวยของเรา

เอามาดูคนนี้หน่อยเป็นที่สนอกสนใจแน่นอน
เมซี่เจชนะทิพย์สงกระสิน นักฟุตบอล ดาวเด่นของไทยเรา
ดูฉายาดิครับโอ้โหพี่สื่อมวลชนตั้งไปซะ
น้องสะดุ้งเลยนะครับลิงน้อยสอยป้า
ความหมายน่าจะทราบกันดีนะครับเพราะว่า ข่าว
คราวที่โด่งดังก็คือหลังจากที่จบ
นัดชิงฟุตบอลชิงถ้วยประธานคิงส์ครับ
การปรากฏตัวของคุณเมพิชชนาธิ์ภาพนี้นะครับ
ทำให้หลายคนตั้งข้อสังเกตสงสัยว่าเธอมา
ใกล้กับเมซี่เจตอนลงมาเช็ดหน้าเช็ดตาให้นิดนึงนะ
ก็เรียบร้อยเลยครับเมซิเจก็ประกาศว่าได้คบหากับคุณเมพิชชนาธิ์จริงๆนะครับ
และอายุต่างกันเยอะมากเจอายุยี่สิบสามคุณเมย์อายุสามสิบห้า
ก็ประมาณสิบสองปี อ่าล่าสุดเนี่ยรอบหนึ่งพอดีใช่ไหม ใช่
ล่าสุดก็ไปเที่ยวด้วยกันที่ญี่ปุ่นเพิ่งจะกลับมานะครับ
คือเขาบอกฉายาเนี่ยจริงที่ได้มาเพราะเพื่อนในทีมเนี่ย
มักจะเรียกแฟนของเจว่าป้า อืมก็คือแซวอะ แซวแรงอะ อ่า
ก็แรงอยู่ เจก็เข้าใจแต่ด้วยความห่างของอายุเขาคบกันได้
ก็เราก็ยินดีด้วยก็เลยเป็นฉายาของลิงน้อยก็คือเจถูก
ถูกเพื่อนร่วมทีมเรียกว่าลิงน้อยส่วนใหญ่หลายคนก็จะเรียกว่าลิงน้อย
แฟนคลับด้วยก็เลยกลายเป็นลิงน้อยสอยป้า
ครับซีโรธฉัดทองนักเตะทีมชาติไทยฉายาคนนี้นี่โอ้โหมาพร้อมความดุดัน
นะครับช้างถึกเลี่ยมทอง อืม โอ้โหถ้าเห็นถึงความแข็งแกร่งเขานี่
ยานี้นี่ก็ต้องมาแบบนั้นจริงนะครับ
เพราะว่าผลงานในทีมชาตินี่สุดยอดมากนะครับ
แล้วก็เป็นกองหน้าที่รูปร่างสูงใหญ่ที่เราขาดไปในยุคหลัง
คือ๑๘๔เนี่ยถือว่าถือว่าสูงแล้วสำหรับคนไทยนะครับ
แล้วก็เล่นได้อย่างดุดันคล่องแคล่วอีกต่างหาก

ก่อนที่จะโชว์ฟอร์มเข้าตาซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับจนได้ติดทีมชาติ
ตัวเขาเองไม่เคยติดทีมชาติชุดอื่นนะครับชุดเยาวชนอะไรไม่เคยติดนะฮะ
ดูกีฬาประเภทอื่นกันบ้างนะครับพิมพ์สิริสิริแก้วนะครับนักยกน้ำหนักทีมชาติไทย
ฉายาของเธอคือนางรองสองสมัยนะครับเพราะว่า

โอลิมปิกมาสองสมัยแล้วเนี่ยครั้งที่แล้วเธอได้เหรียญเงิน
และครั้งล่าสุดนะครับเป็นจอมเสียสละนะครับ
เพราะว่าเธอนั้นก็เหมือนกับมีการวางแผนกับสมาคมเอาไว้นะครับ
ว่าจะส่งให้ใครก็ได้เลยครับได้เหรียญทองในรุ่นที่เธอแข่งขันไป
รุ่นห้าสิบแปดกิโลกรัมนะครับ
สุดท้ายเธอหลีกทางให้กับทางน้องไฟล์สุกัญญาศรีสุราช

คว้าเหรียญทองเพราะว่าคู่แข่งกลัวเธอ

ส่วนคนนี้ครับน้องเมรัชนกอินทนนท์นะครับ
แบตมินตันสาวมือห้าของโลกฉายานางฟ้าตกสวรรค์ครับ
ที่มาก็คือช่วงต้นปีน้องเมย์ได้แชมป์สี่รายการนะครับ
โดยคว้าแชมป์ซุปเปอร์ซีรีส์สามรายการติดต่อกัน

ที่ทำได้พร้อมกับขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของโลกแล้วนะครับ
แต่หลังจากนั้นก็เกือบจะโดนตัดสิทธิ์ไป

จากปัญหาการตรวจสารต้องห้าม
แม้ว่าจะรอดพ้นมณฑินมาแต่ก็สุดท้ายครับ
ก่อนที่จะถูกอาการบาดเจ็บรบกวนต่อเนื่อง
พร้อมกับตอนนี้หล่นมาเป็นมือห้าของโลกซะแล้วนะครับ
ปิดท้ายกันนะครับที่เอริยาจุธานุการนะครับ
นี่ก็ชื่อเล่นชื่อเมย์เหมือนกันครับโปรเม
กอล์ฟสาวมือสองของโลกเจ้าของฉายา

หลักร้อยล้านอย่างที่สื่อนั้นตั้งฉายาไว้ให้นะครับ
แล้วก็ได้แชมป์เมเจอร์แรกในชีวิตก็คือ
ทำให้คว้ารางวัลนักกอล์ฟหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี
พร้อมกับรับโบนัสพิเศษจากคะแนนสะสมด้วยนะครับ

ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทครับ